ไปดูภาพของความสวยงามที่เม็กซิโกบ้างนะคะ มีงานแสดงแสงสีค่ะ
ที่พีระมิดเก่าแก่ในเมืองโบราณ ซึ่งก็เคยรุ่งเรืองมากในยุคอดีตค่ะ
นี่เป็นแสงสีตระการตาแสดงอยู่บนพีระมิดสุริยะแห่งเมืองโบราณตีโอติฮัวกันของเม็กซิโก
ที่เปิดฉากการแสดงขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เป็นครั้งแรกค่ำวันนี้นะคะ
โดยมีนายเอริเก เปยานิเอโต ประธานาธิบดีของเม็กซิโกเป็นประธานในพิธีเปิด
และจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมและศาสนาของเม็กซิโกค่ะ
ผู้จัดงานบอกว่ามีการใช้ลำแสงเลเซอร์นับร้อยดวงยิงไปที่พีรมิตร
นอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงแอนิเมชั่นแบบสามมิติ
บอกเล่าเรื่องราวการเดินทางย้อนเวลาไปสู่ยุคประวัติศาสตร์ในยุคสมัยโบราณ ของเมืองติโอติฮัวกันแห่งนี้
ซึ่งจัดได้ว่าเคยเป็นมหานครยิ่งใหญ่ที่สุดของอเมริกากลางในยุคอดีตค่ะ Miles de hombres y mujeres han venido hasta aquí para admirar esta ciudad.